ส่วนที่บุรีรำก็มีเหตุยิงกันตายนะคะหลานยิงน้าคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของการทางเข้าออกบ้านเหมือนกับไปปิดทางเข้าออก
โมโหกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศงานศพก่อนนะคะ
งานศพของในเข็มกลิ้งรำอายุสามสิบแปดปีค่ะคนนี้ค่ะถูกหลานยิงเสียชีวิตค่ะ
ก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านพี่สาวบรรยากาศเศร้ามากนะคะ
เพราะว่าคนก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
สองครอบครัวก็สนิทใกล้ชิดกันนะคะทุกคนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าทำไมโอ้โหหลานชายมีพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมขนาดนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานค่ะนางสาวอินทิราเฮเฟอร์หรือแอน
อายุสี่สิบสองปีพี่สาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุในเข็มผู้เสียชีวิตกับเพื่อน
แล้วก็ญาติญาติสี่คนนั่งดื่มกาแฟกันอยู่หน้าบ้านเธอ
ในพื้นที่ตำบลสำรงอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
จู่ค่ะนายสุกรีซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มีศักดิ์เป็นน้าชายก็บอกให้ลูกชายคนเล็ก
เอารถมาไถดันดินดันกิ่งไม้ไปปิดขวางทางเข้าออกหน้าบ้าน
ทั้งทั้งที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ที่ดินของนายสุกรี
แต่เป็นที่ดินของน้าชายอีกคนซึ่งทำงานอยู่ต่างจังหวัด
แล้วอนุญาตให้เธอเข้าออกมาหลายปีไม่เคยมีปัญหาอะไร ใช่ครับ
เนี่ยอยู่ดีเอารถไถมาดันดินดันกิ่งไม้ไปปิดทางเอาไว้แบบนี้
เธอบอกแบบนี้นะคะในเข็มผู้เสียชีวิต
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของนายสุกรี
ก็อยู่ห่างกันแค่ร้อยเมตรอะค่ะไปเคลียร์เรื่องนี้
แต่เคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ก็เลยทะเลาะกัน
แล้วมีการตะโกนให้นายบัญชาจันประโคนหรือในโหน่งซึ่งเป็นลูกชายคนโตค่ะ
หยิบปืนมา แล้วก็จะยิงผู้ตายเห็นท่าไม่ดี
ขี่รถกลับบ้านกลับบ้านบ้านพี่สาวอะนะคะที่เป็นจุดเกิดเหตุ
แต่นายบัญชาเนี่ยถือปืนตามไปถึงหน้าบ้านนี่
นางสาวอินทิราบอกว่าก็ไปขวางเอาไว้
หลานสะพ้ายก็ไปยกมือไหว้ไปขอร้องเอาไว้แบบนี้ตามภาพกราฟิกของเรา
จังหวะนั้นค่ะนายสุกรีตามมาแล้วตะโกนบอกว่า
ยิงมาเลยเอามันให้ตายทั้งหมดนั่นแหละ พอพูดปุ๊บตะโกนปุ๊บ
ในบัญชายิงเลยอืมยิงที่ขาของในเข็มไปนัดหนึ่งนะคะ
จนล้มลง คนตรงนั้นเขาก็ช่วยกันอะประคองตัวให้ลุกขึ้น
พยายามจะหนีเข้าไปหลังบ้านนายบัญชาไล่ตามนะคะ
ตามไปกระหน่ำยิงซ้ำอีกหลายนัดกระสุนเข้าไทยทอยเข้าที่ตัว
เข้าที่ขาจนนิ่งนอนจมกองเลือดไปแบบนี้
ญาติพี่น้องก็เข้าไปนำตัวในเข็มส่งโรงพยาบาล
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่านายบัญชายังพยายามบรรจุกระสุนปืนอีก
จะยิงซ้ำอีก โอ้โหจนญาติญาติยกมือไหว้แบบนี้ค่ะ ยิงอีกเหรอคะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกนะคะ ญาติญาติยกมือไหว้ขอร้องว่าพอแล้ว
พอเธอพอก่อนแล้วก็รีบนำตัวในเข็มที่ถูกยิงอะค่ะ
ไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าอยากให้ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
อยากให้เอาผิดกับนายสุกรีคนเป็นพ่อด้วยนะคะ
เพราะเป็นคนยุอะค่ะเป็นคนสั่งให้ลูกยิงอะค่ะ
คือญาติญาติบอกว่าคนที่อันตรายคือตัวพ่อนะคนที่สั่งให้ลูกยิง
ลูกอะที่เป็นคนยิงก็แน่นอนผิดอยู่แล้วแล้วคนสั่งก็น่าจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
แล้วตอนนี้ญาติพี่น้องคนในครอบครัวหวาดภาวะกันไปหมด
ยังคงกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยกันอยู่อะค่ะ
แล้วน้องชายโดนยิงที่ขาเขาก็พยายามวิ่งวิ่งแต่เขาเจ็บเขาวิ่งไม่ไหวเนอะ
ปืนเขายิงตามแบบติดๆเลยจนโดนท้ายทอยโดนตัวหมดแล้วทีนี้ไปวิ่งไปข้างบ้าน
มันไปติดตะข่ายอันนี้เขาสะดุดล้มเขาก็เลยเล่น จนอันนี้ คือจ่อยิง
จ่อยิงเลยแบบอย่างนี้เลยค่ะ หลายนัดจนหมดแม็กอะ
เห็นว่าคือเอาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลก็ยังตามไปยิงอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะลากลากพยายามลากเขาก็จะยิงอีก
ก็เลยบอกว่าตายแล้วคนตายแล้ว
ดูไม่มีเงินกินขอเงินพี่แอนผมขอตังค์
ภาพของผู้ต้องหายังลอยนวลอยู่
หนูอยากจะขอความเป็นธรรม
ให้ดำเนินคดีเขาด้วยเพราะเขาเป็นผู้สั่ง
เขาเป็นพ่อแทนที่เขาจะห้ามปรามลูก
อันนี้ก็ส่งเสริมลูกให้ทำความผิด
ซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ของญาติผู้ตายแล้วคือรับไม่ได้
รับไม่ได้ค่ะผู้ตายรับไม่ได้
ชาวบ้านระแวกนี้ก็รับไม่ได้กันเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นข้อมูลของญาติ
แล้วเขาก็อยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เขาก็เล่าให้ฟังว่ารักษณะเกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจพร้อมแพทย์เวร
เข้าไปร่วมการชนะสูตรพลิกศพนะคะ
จากการตรวจสอบนี่ค่ะในเข็มผู้เสียชีวิต
ถูกยิงที่บริเวณขาที่ไทยทอยที่หน้าอก

ปลอกกระสุนปืนเนี่ยมีอยู่หกปลอก
ปืนไทยประดิษฐ์เก้ามมหนึ่งกระบอกและกระสุนปืนอีกสองนัดค่ะ

ไปดูจุดที่ทำให้เกิดปัญหาทำให้ทะเลาะกัน

นี่นะคะก็คือเป็นที่ดินของน้าชาย
ซึ่งบ้านพี่สาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาใช้ทางตรงนี้เป็นทางเข้าออกบ้าน
แต่ถูกรถไถดินไถเศษไม้ไปปิดทางเอาไว้
คือที่ดินบ้านน้าชายประมาณสัก สองถึงสาม งานได้นะคะ
กองดินเศษไม้ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตร

บ้านที่เกิดเหตุห่างจากบ้านของผู้ก่อเหตุแค่ห้าสิบเมตรเองค่ะ

มันเป็นเรื่องของเนี่ยไปเอารถไถ
ไปไถเศษไม้ไถดินไปปิดทางเข้าออกบ้าน

พันธุ์ตำรวจเอกพงยุทธ์แก้วดอนรีผู้กำกับสพพระพลาชัยบอกว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ควบคุมตัวนายบัญชาผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ควบคุมตัวเอาไว้ที่สพพระพลาชัย
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
ตำรวจก็สอบปากคำเพิ่มเติม
ผู้ต้องหารับสารภาพอ้างว่าสาเหตุที่ใช้ปืนยิงน้าตัวเองก็เพราะว่า
ถูกเอามีดไล่ฟันก่อนเขาบอกแบบนี้
เขาอ้างแบบนี้เขาก็เลยโมโหเอาปืนตามไปยิง
ตัวนายบัญชาผู้ต้องหาบอกว่าจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
ว่ายิงไปกี่นัดนี่ค่ะ
คือคือเราเขาเขาทำร้ายเรายังไงครับ เขาเอามีดไล่ฟันผม เป็นพี่ครับถ้าทำร้ายน้องผมไม่ยอม โอ้ อืม คือคือเขาทำร้ายเราก่อนเนาะ

หรือว่าหรือว่าไง แล้วเรายิงเขาไปกี่นัดครับ ถือมีดไล่ฟัน
จำไม่ได้
ด้านอดีตภรรยาของผู้ตายนางวันนิพาอายุสามสิบแปดปี
เขาเลิกรากับผู้ตายไปประมาณสี่ปีแล้วนะคะ

เป็นลูกชายอายุสิบสามอายุสิบขวบคนโตนี่สิบเก้าได้
เขาก็บอกว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ในเข็มไปเยี่ยมลูกที่บ้านอดีตภรรยา

บอกกับลูกชายว่าพ่อจะไม่ได้กลับมาเกิดอีกแล้วนะ

ก็คิดว่าพูดหยอกล้อกันกับลูก

ก็มาถูกยิงจนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ